เพราะวันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ตามสืบตาม
เผือกกันอีกแล้วเพราะตอนนี้ชาวเน็ตทำงานหนักมาก
เมื่อจู่คุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอดอย่างคุณเป้ยปานวาด
เธอออกมาโพสต์ข้อความสนทนาระหว่างเธอกับหญิงสาวรายหนึ่งแบบนี้นะคะ

คนมีลูกมีเมียแล้วบาปนะคะน้องไม่คุ้มหรอกค่ะ
ถ้ายุ่งกับสามีชาวบ้านเขาที่เขาเป็นคนในสังคมรู้จัก
น้องจะโดนประนามเอานะคะสังคมรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ

ขณะที่คู่กรณีก็ตอบกลับนะคะว่า
ส่วนตัวหนูชื่นชอบพี่กับพี่เป้ยมันไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วหนูก็ไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
สรุปว่า มี หรือไม่มี เกิดขึ้นแล้วแต่ไม่ต้องบอกไม่ไม่ให้เกิดขึ้นอีกแสดงว่ามันเกิดขึ้น แล้ว ก็ ไม่รู้สินะ เออ
คือคุณเป้ยเองก็บอกนะคะว่าถ้าเป็นอย่างที่น้องบอกจริง
น้องชื่นชอบพี่จริงก็อย่ามายุ่งกับสามีพี่เลย
ทันทีที่โพสต์นะคะก็มีเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงเนี่ย
เข้ามาโพสต์ให้กำลังใจเพียบเลย
ดูอย่างพี่หนิงปานิตามาพร้อมกับแฮชแท็กเมียหลวงยืนหนึ่งชีว่าอย่างนี้นะคะ
คุณกะแตสุภักษรก็เข้ามาบอกว่ากอดนะเพื่อน
ฮาน่าทัศนาวลัยก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องเสมอจริงๆแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคนนะคะอย่างคุณเอพรทิ
ก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณแม่สายสตรองต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
คือก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้นะคุณผู้ชม
เคยเกิดประเด็นแบบนี้แหละ ขาเตียงสั่นคลอนแบบนี้แหละ
กับคู่รักในวงการบันเทิงคู่หนึ่งที่เป็นกระแสข่าวออกมา
สืบไปสืบมาถามไปถามมาคุณเป้ยเองก็ยอมรับ
ว่าตัวเธอเองกับสามีก็มีปัญหากันจริงแล้วก็ไม่อยากพูดถึง
แต่คราวนี้มันมามีประเด็นขึ้นอีกและเป็นการโพสต์จากคุณเป้ยเอง
ซึ่งเป็นการแคปบทสนทนา ค่ะคุณ ออกมาโพสต์แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นนะคะ
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงเพื่อนสนิทอย่างคุณเมพิชชนาธิ์เองก็ได้โพสต์ภาพคู่กับคุณเป้ย
พร้อมกับบอกว่ารอสายอยู่นะแล้วแฮชแท็กด้วยว่ากอดกอด
อันนี้คุณเชอรี่ส่งมาเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เกิดเรื่องมา
หลายคนก็อยากรู้ว่าสาวคนนั้นเนี่ยนะคะคือใครนะ เออ่ ที่มีข่าวว่าเออนะในบทสนทนานั้นนะคะ ใช
สาวคนที่อยู่ในประเด็นนะนะปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะคะ ไม่เจอแล้ว
เรื่องนี้จะเป็นต่อไปยังไงเดี๋ยวต้องติดตามกันด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ